สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ เออ
ทุกคนมีท่านะทุกคนมีท่า ค่ะ ต้องมา ใช่ครับสวัสดีอีกรอบนึงนะคะ บุโกะมาเนาะ
ค่ะ มาในช่วงวันที่งดฝนพรำ ไม่เห็นมีฝน วันนี้ไม่มี
เมื่อกี้เมื่อกี้มีตกตกอยู่ตอนขับรถมา หมีภูบ้านจะเป็นยังไงบ้าง
แต่เขาบอกมึงเขาบอกว่าแถวแจ้งวัฒนะลดลงแล้วหน่อยลงแล้วใช่ไหม
เส้นปกติลดลงแล้วค่ะแต่ในเมืองทองยังมีบางจุดที่
บางที่ยังสูงอยู่เพราะมันยังท่วมขังอยู่
ตอนเที่ยงก็ตกมาอีกรอบนึงแม่ แต่โอเคละบางบางตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง
เราน่าจะเป็นห่วงอายุทยาเราน่าจะเป็นห่วงต่างจังหวัดเนี่ย
ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะณวันนี้อุบลเอาจริงจริงแล้วเนี่ย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
ลักษณะเช่นนี้เอาจริงแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่า มันจะทำให้ภาคเหนือตอนบน
แถวบ้านเธอถูกต้องไหม ลำปาง เชียงรายเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ย ค่ะ เชียงใหม่
มีฝนลดลงแหละแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางบางแห่งบริเวณภาคกลาง
กรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลเนี่ยภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนเนี่ย
บริเวณดังกล่าวเนี่ยระวังอันตรายจากฝนตกแล้วก็ฝนที่สะสม
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
อันนี้คือสิ่งที่เขาเตือนกันมานะฮะขณะเดียวกันวันนี้
เรายังพูดถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนโนรูโนรูไปแล้ว
กระทบเนี่ยยังมีอยู่จริงแล้วโนรูเนี่ยอยู่ในช่วงยี่สิบแปดกันยายนถึงห้าตุลาคมเนี่ยนะฮะ
เกิดสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยแม่ห้องศรพยาวเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
สุโขทัยเพชรบูรณตากพิจิตรอุตรดิตถ์น่านแพร่นครสวรรค์อำนาจเจริญศรีสะเกษ
ยะโสธรอุบลราชธานีขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์เลยชัยภูมิก็
แล้วสถานการณ์น้ำถ้าสมมุติเราดูจากที่เขากำหนดมา จากจากที่เขาว่าในแผนที่มาเนี่ย
ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเหมือนกัน น่าจะน่าเป็นห่วงพอสมควรเหมือนกัน
ท่วมหลายพื้นที่เลย แล้วก็ไม่ได้ลงง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ หลาย ๆ พื้นที่ก็ระบายไม่ได้ง่ายเลย

นะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะกำลังหาแป๊บนึง
ตามพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะที่บอกนะฮะ
คือวันนี้น่าเป็นห่วงคือมีการประตูระบายน้ำแตกนะฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าแถวประตูระบายแถวเข้าคลองบ้านเลนอะ

นะครับซึ่งวันนี้ต้องมีการซ่อมด่วนพอสมควร
เพราะว่าต่างจังหวัดวันนี้เราส่งกำลังใจไปให้ชาวภาคเหนือ
มันจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่เชียงรายยังน้อย

นะฮะแต่เชียงใหม่ ลำพูนเพชรบูรณ์
ซึ่งสสเชียงใหม่เขาบอกเลยว่าหนักสุดในรอบสิบเอ็ดปี
รู้สึกจะเป็นสอสอท็อปบอกเลยหนักสุดในรอบสิบเอ็ดปีเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดเชียงใหม่
ลำพูนเพชรบูรณ์พิจิตรตากนครสวรรค์ ค่ะ
ศรีสะเกดอุบลราชธานีขอนแก่นนะฮะ
แล้วก็เลยชัยภูมิมหาสารคามนครราชศรีมาบุรีรำลบบุรีสะแก้วปราจินบุรี

เพราะว่าจะมีสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง
ในพื้นที่ภาคกลางรุ่มแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
ตอนนี้ที่น่าจะจับตามองจริงคืออายุทยา
อ่างทองปฐุมธานีสิงห์บุรีและชัยนาธนะฮะ
วันนี้น่าจับตามองพอสมควร
อืม อืม ใช่เชียงใหม่หนองหอยนี่คือน้ำท่วมหนักมาก
หนักมากจริงๆนะฮะก็หลายๆพื้นที่ก็ยังระบายไม่หมด
เราไปดูล่าสุดนะครับบริเวณประตูน้ำคลองเรน
ตรงอายุทยาบางปะอินสายในเนี่ยนะ
ซึ่งวันนี้เป็นประตูระบายน้ำที่รับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพญา
นะครับวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อย่าไปตกตกใจเพราะยังมีโอกาสซ่อมแซมได้อยู่
ซึ่งตรงตรงเนี้ยมันเป็นจุดน้ำผ่านนะฮะ
มันแตกร้าวเข้าคลองบ้านเลมซึ่ง
คลองบ้านเลนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ติดกับนิคมอุตสาหกรรม
ไฮเทคนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะฮะ

วันนี้ น่าจับตามองพอสมควร

บ้านเลเนี่ยเปิดเผยว่ามีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอยู่ตลอด

สถานการณ์เขื่อนเราต้องยอมรับตอนที่เราบอกว่ามันไม่เท่ากับปี

ปีห้าสี่แน่นอนเนี่ย

เพราะสถานการณ์น้ำค่อนข้างจะเต็ม

เรามีการระบายน้ำออกมาตลอด

จังหวัดที่ชัยหนัดอายุทยาเนี่ยเป็นจังหวัดรับน้ำ

เพราะมีการระบายน้ำจากเขื่อนต่าง

ในส่วนของนิคมอุตสาหกรรม

เราจะเห็นนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยน้ำท่วมหมดเลย
วันนี้คนก็เลยเฮ้ย

นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคเนี่ย

ชนรับประทานจังหวัดพระนครศรียุธยาเนี่ย
ตอนนี้กำลังมีการลงพื้นที่วางแผน

อุดรอยรั่วตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วนะครับ

อันดับหนึ่งคือถ้าเขาจะสร้างเป็น

ป้องกันน้ำท่วมให้มั่นคงแข็งแรง

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ค่ะ

โดยรอบนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถือว่าต่ำ

เมื่อน้ำท่วมไปเนี่ยก็ไม่สามารถ
สัญจรไปมาได้ เพราะฉะนั้น
วันนี้นักข่าวไทยรัฐ

ประตูระบายน้ำคลองบ้านเลน
ที่มีการชำรุดอยู่ผู้ว่าก็บอก

ตอนนี้จริงแล้วน้ำไหลเข้าไปในขนาดเนี้ย
มีปริมาณไม่มากซึ่งเมื่อน้ำไหล

แต่ต้องยอมรับว่ารั่วไหม

อันนี้ยังพออุดทันอยู่ฮะซึ่งเขามีการเตรียมตัวกันก่อนแล้ว
ยังไม่ถึงกับแตก
ก็ยังมีรอยรั่ว แต่ก็ต้องรอดูเฝ้าระวังอยู่ มีรอย
พี่มด มากลับมาของบุโกะบ้างไปขึ้นที่ภาคอีสานบ้าง
หลายๆคนอยากรู้เรื่องระดับน้ำมูลนะคุณผู้ชมค่ะ

ปีหกสองในที่ว่าเรียกว่าน้ำสูงแล้วใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าปีนี้นะฮะมีระดับน้ำสูงเท่ากันเลยนะฮะ
วันเดียวเนี่ยมีความสูงเพิ่มถึง ยี่สิบสาม เซนติเมตรเลย
บางจุดเนี่ยล้นตลิ่งไปเรียบร้อยแล้ว

สะพานเสรีประชาธิปไตยเนี่ย
มีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ สิบจุดเก้าเจ็ด เมตร
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ยี่สิบสาม เซนติเมตรเลย
สูงกว่าตลิ่งนะ สามจุดเก้าสอง เมตร คุณผู้ชมค่ะ
อยู่ในเกณฑ์วิกฤตหนักมากๆเลยนะฮะ
เทียบเท่ากับระดับน้ำสูงสุดของปี หกสอง ที่ผ่านมา
ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบจุดเก้าเจ็ด เมตร
ที่น้ำท่วมใหญ่มากๆเลยจำได้ไหม
ที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนที่จมบาดาลน่ะ
ตอนนี้มันสูงกว่าเดิมอีกขึ้นมา
ถึงกว่า สามจุดเก้าสอง เมตร
ดังนั้นเนี่ยจังหวัดอุบลราชธานีจึงมีการแจ้งเตือนนะฮะ
ให้ประชาชนเนี่ยชุมชนลับแลหมู่หกชุมชน กุดเปงนี่นะ

ใกล้ๆกับอำเภอวารินชำราบเนี่ยให้ขนย้ายสิ่งของ
เพื่ออพยพขึ้นไปอยู่จุดที่อพยพชั่วคราว

เป็นภาพรวมทุกจุดอาทิถนนสถิตนิมานการนะคะ

ซึ่งเป็นเทศบาลนครอุบลราชธานีผ่านทางสะพานเสรีประชาธิปไตย
ซึ่งเป็ นถนนหลักที่เป็นย่านเศรษฐกิจเลยของอำเภอวารินชำราบเนี่ยโ ห
ระยะทางยาวมากๆ ถ้าดูจากจากเครื่องบินที่ขึ้นไปเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยมีน้ำท่วมสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร

สามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรนี่คือว่าเยอะมากแล้วก็เยอะมากจริงๆ

ใช่ค่ะ คือเขาให้ดูภาพบนบนบนเครื่องบินที่เขาขึ้นไปสำรวจเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าสำนักงานนะฮะสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานี
มีการบินตรวจและสถานการณ์น้ำท่วมของแม่น้ำมูลแล้วก็ฝั่งแม่น้ำชีบนพื้นที่อุบลราชธานีคุณผู้ชมขา
พบน้ำมูลนะเอ่อล้นตลิ่งเป็นบริเวณกว้างเลย
โดยเฉพาะบริเวณที่ลุ่มต่ำน้ำเนี่ยไหลเข้ามาท่วมบ้านเรือนริมฝั่งแม่น้ำมูลเนี่ยนะฮะ
ส่วนด้านอำเภอวารินชำราบและอำเภอเมืองเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกวาดไปหมดเลย
ท่วมทั้งหมดเป็นบริเวณกว้างเลย
ตอนนี้นะคะนักข่าวผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างที่บอกของคุณแม่นะที่แม่น้ำปิงด้วยเนี่ย
รวมถึงพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้เชียงใหม่วิกฤตเลยนะ
ระดับน้ำเนี่ยจริงๆหมายถึงว่าจะลดลงก็ยังไงก็แล้วแต่ ค่ะ
แต่ถนนช้างคลานย่านเศรษฐกิจการค้าของเชียงใหม่ที่เรารู้อยู่แล้วช้างคลานน่ะ
การจราจรนี่เรียกว่ารถหลายคันเสียหายเลยคุณผู้ชมค่ะ
เนื่องจากพื้นที่ที่เป็นโดยรอบเนี่ยมันเป็นแอ่ง แล้วก็เป็นราบต่ำ
โรงแรม ร้านค้า ร้านอาหารสำนักงานที่ตั้งอยู่บริเวณสายนี้เนี่ย
เขาก็เริ่มทำความสะอาดและรื้อถอนกระสอบทรายที่ปิดกั้นกันออก
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้กลับมาเข้าที่พักแล้วก็สัญจร
เศรษฐกิจเนี่ยจะได้กลับมาเคลื่อนตัวอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้บุ๊กโกะกลับมาจากเชียงใหม่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนมาน้ำปิ้งอะมันหลดมันล้นทะลักแล้ว
มีเทศกาลอาหารต่างอยู่บริเวณน้ำปิง
พอกลับมาปั๊บวันจันทร์ท่วมทั้งหมด
ตรงบริเวณนั้นท่วมเยอะด้วยยิ่งหนองหอยเนี่ย
คือไปหมดเลยหลายๆพื้นที่ท่วมหนักจริง ๆ ในเชียงใหม่ปีเนี้ย

จัดงานเทศกาลอาหารก็เนอะ
ใช่ คือวันอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว
ปกติเขาจะเดินให้เราลงไปทานอาหารได้ไปอยู่ริม น้ำได้ใช่ไหม อ่าฮะ
ตัวอักษรหนังสือครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะวันจันทร์นี่คือท่วมขึ้นมาเลยอ่าฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ในกรุงเทพมหานครถ้าสมมุติเราจะจับตามอง
เราจะต้องจับตามองที่เมืองทองธานีนะฮะโดยเฉพาะก็บอกว่ายังคงมีจุดน้ำ
จี้ แต่บริเวณถนนป๊อปปูล่า ไปได้ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้รถเล็กสัญจรได้แต่คนถ้าสมมุติคุณจะต้องไปแถวเมืองทองธานีถนนปอปราอะไรทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
จะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงซึ่งขณะเดียวกันวันนี้สิ่งที่คนพูดถึงกันอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
คือที่ชัยภูมิชัยภูมิเนี่ยมีพื้นที่หลายเรียกได้ว่าในพื้นที่ในรอยต่อหลายตำบลนะฮะ
ในเขตตัวเมืองเนี่ยโซนเศรษฐกิจกลางเมืองชายภูมิเนี่ย
ปรากฏว่าชายภูมิน่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คนจับตามอง นะฮะ
แล้วก็มีเจ้าอาวาสเนี่ยมรณภาพจากการจมน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
วันนี้เรียกได้ว่าต้องขอบอกเป็นข่าวที่น่าเศร้าพอสมควร
ซึ่ง มันเกิดเรื่องเศร้าอะหลวงพ่อสุคลบุภาหลวงพ่อสุคลบุภาเนี่ย
ท่านอายุเก้าสิบเจ็ดปีเจ้าอาวาสวัดบริบูรณ์เนี่ย
จมน้ำมรณภาพบริเวณในวัดเลยฮะ หลังจากที่น้ำชีเนี่ย ค่ะ
เอิดทะลักเข้ามาทั่วเมือง ตั้งแต่เมื่อวันที่สี่ตุลาคม
เมื่อคืนวันที่สี่ตุลาคมเนี่ยนะ แล้วก็คาดว่าหลวงพ่อเนี่ย
ตื่นออกมาเดินดูน้ำเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยตื่นออกมาเดินดูน้ำ
ประมาณยี่สิบเมตรนะก็ไม่ได้สูงขนาดเดียวกันเนี่ย
ชาวบ้านไปวัดก็ไม่เห็นหลวงพ่อเนี่ยนอนคว่ำหน้ามรณภาพ
ร่างรอยอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งความจริงแล้วน้ำตอนเนี้ย
ท่วมสูงเข้าภายในขนาดนี้ประมาณเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรที่ชัยภูมินะฮะ
ขณะเดียวกันทางชายภูมิเขาบอกว่าท่านคงจะมรณภาพเพราะว่าหนึ่ง
ขาดอากาศหายใจนะฮะหรือสาเหตุการจมน้ำเนี่ย
ก็ต้องส่งร่างท่านเนี่ยไปไปชนะสูตรก่อนแล้วก็
เสียชีวิตยังไง คงไม่ได้ชันสูตรละน่าจะจมน้ำอยู่แล้วล่ะหนึ่งด้วยอายุของท่านเนี่ยเก้าสิบกว่า
บางทีวูบนะ เก้าสิบเจ็ดอะเก้าสิบเจ็ดพรรษาแล้วคงน้ำคงเข้าวัดแล้วก็
ไปดู ค่ะ ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปเคารพธงชาตินะฮะเดี๋ยวกลับมา
เรามีวันหยุดรู้สึกการประชุมเอเป็กใช่ไหม ใช่ค่ะ
นะอะเดี๋ยวกลับมาฮะ กลับมาค่ะ ค่ะ
เอาละวันนี้แม่ทนายทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่ากลัวหมดเลย
ขายไก่หมุนอยู่ดีไม่ชอบ
ทำไมอะ อ๋อทนายปลอมเหรอแม่ ฮะบอกเป็นทนาย
บอกอู้ชนะคดีมาหลายเรื่องแล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มทนายอาสา ค่ะ
ปรึกษาในกลุ่มฟรีเนี่ยเขาเปิดเผยเรื่องราวว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งทุกวันนี้แม้กระทั่งทนายเราคุณจะต้องเช็คดี
ดีนะฮะเดี๋ยวนี้โจรมาทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ
เพราะ มีการฟ้องร้องกันเยอะไง เอ ไอ เอ ขึ้นศาล สมัยก่อนใช่ ค่ะ
มัยก่อนประเทศเรานี่ทนายยังไม่ค่อยนะ

ซึ่งชายรายหนึ่งเนี่ยแอบอ้างเป็นทนายความ
แม่ขึ้นว่าความในศาลเนี่ยหลายคดี
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะอายการ

นอกจากนี้ยังมีบันทึกการตรวจสอบประวัติทนายความระบุว่า

ไม่มีชื่อในทะเบียนทนายความนั้นเลย

ปรากฏทนายความนายประพฤติวงเกื้อเนี่ย

มีผู้เสียหายมาร้องเรียนถึงความผิดปกติ

ในตอนแรกเนี่ยไปตรวจสอบในเฟซบุ๊ก

มีการโพสต์รูปไปสารด้วยนะ
แม่มีการใส่ชุดธนงทนายด้วยนะ
จึงขอหมายเลขคดีเพื่อตรวจสอบขั้นตอน

แล้วก็อ้างว่าแหมช่วงนี้สถานการณ์โควิด

จนพบว่าเลขคดีเนี่ยเป็นเลขคดีของคนอื่นเขา

พอสอบถามไปนายพรเทพก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยอะนะฮะ
จุดสำคัญที่ทำให้จับได้คือขอดูสำนวนฟ้อง

แต่นายพรเทพเนี่ยอายุเพิ่งสามสิบสี่ สามสิบห้าปี

ฉะนั้นนายพรเทพต้องเรียนเก่งมากเลย

แล้วก็ไปสอบตัวทนายเนี่ยได้ตอนอายุ

ซึ่งเขาบอกส่วนผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินไปทุกวันนี้นะ

แล้วก็มีผู้เสียหายคนอื่นที่อยู่ภาคใต้เนี่ยอีกหนึ่งแสนบาท
คือเอาง่ายเดี๋ยวฉันไปว่าความทนายอยู่ที่แบบต้องว่าความต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะว่าความไง

แล้วก็ที่โคราชนครราชศรีมาเนี่ยอีกหนึ่งแสนบาท
เท่าที่รู้เนี่ยมีผู้เสียหายประมาณห้าคนนะฮะที่โดยทนายเนี่ยหลอก
ไม่ทราบว่านายพรเทพเนี่ยเขาหลอกยังไงคนถึงเชื่อขนาดนั้น
ปรากฏว่าที่วันนี้มันพีคยิ่งกว่าพีค
ไปเช็คประวัติของนายพรเทพ ค่ะ
ไปเช็คประวัติคนนั้นเขาบอกทุกวันนี้เฟซบุ๊กอะเชื่อไม่ได้

ไปเช็ค ได้ จะรู้ มันแต่งได้
มีการแท็กไปเฟซบุ๊คของบุคคลหนึ่ง

หมายถึงว่ามีการแท็กไปหาทนายจริง

บอกว่านายพรเทพเนี่ยเคยฝึกที่สำนักงานทนายความเมื่อสิบปีก่อน
เลยมีความรู้พื้นฐานอะ

ได้เห็นกระบวนการทำงานอะไรอย่างนี้
และสาเหตุที่นายพรเทพเนี่ยรอดจากการโดนจับได้

นอกจากเนี้ยเคยขึ้นข้อความในคดีอาญายักยอกเงินนะฮะ

เขาว่าอย่างงั้นเมื่อเดือนที่ผ่านมานะฮะ

กล่าวว่ากรณีที่มีคนแอบอ้างเป็นทนายความทั้งที่ไม่มีชื่อในทะเบียนทนายความเนี่ย
แล้วเข้ามาดูความคดีของสารยุติธรรมนั้นตน

ก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีกี่คดีเป็นคดีความยังไงบ้างที่ผ่านมาตนไม่เคยพบว่าเป็นทนายความขึ้นส่งขึ้นศาลมาก่อนนะคนนี้ จึงได้ส่งตัว ค่ะ
แทนไปแจ้งความดำเนินคดีในส่วนของศาลเนี่ยหากพบว่ามีความผิดจะไต่สวนละเมิดอำนาจศาลนะแล้วก็กฎหมายพิจารณาความแพ่งต่อไป
แต่ล่าสุดนี่รู้สึกจะเป็นพ่อค้าไก่หมุน
แต่ก็เป็นพ่อค้าไก่หมุนคิดถึงไก่หมุนออกไหม

ไปว่าจ้างมีการว่าจ้างมีการจ่ายตังค์ไว้ไปว่าความให้
แล้วก็อ้างว่าไม่ไปทำไมไม่ไปว่าความตัวเองล่ะ
แบบมีธุระอื่นเลยจ้างคนอื่นไปแทนอย่างนี้เหรอแม่ถูกมีตัวแทน ตัวแทนทนายไป
ก็คงไปว่าจ้างทนายอีก ไปแทนหน่อย จริงๆมาไปให้แทนหน่อย
แล้วก็รับเงินก้อนมาแล้วไง ก็เลยมี จ้ะ

เขาก็แจ้งความไงจ๊ะว่าเป็นทนายปลอมโดนโกงไง เนี่ย เนี่ย จะแต่ว่าต่อต่อไปจะจ้างทนายจะดูทนายนะก็ต้องระวังให้ นี่ดูความผิดสิเยอะ แยะเลยเห็นไหม
ให้ดีนะ ช่อโกงละเมิด แต่ถามว่าพอคนเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก คงเชื่อแหละว่ามีการใส่ทรงใส่ชุด แล้วมีการลงเรื่องเกี่ยวกับประมวลกฎหมายให้ความรู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่ แต่อีกหนึ่งอย่างที่สังเกตอย่างที่พี่มด
บอกนะ ก็คือใบตั๋วทนายต้องดูว่าเขาได้ตอนไหนอืม
แล้วเขาดูอายุเท่าไหร่ด้วย อันนี้เราจับโป๊ะ ได้ เอออันนี้นะ เพราะส่วน มาก
เวลาเราไปทนายแล้วเราควรจะต้องแบบ
มันจะมีแปะน้องใบประกาศวิชาชีพ
เราก็ต้องดูว่าเขาเกิดยังไงพศอะไรดูอายุกับตอนจบด้วยมันได้ตรงกันไหม ตอนดิวอะสมมติ
เป็นลูกความอะทนายเขาก็จะให้ดูอยู่แล้วนะเขาจะต้องบอกคือเขาก็ต้องบอกตัวเองอยู่แล้วว่า
แต่ก็ต้องดูนะต่อไปนี้นะคะ
เขามีความเห็นกันยังไงกันบ้างนะฮะ
ชื่อนี้เนี่ย เป็นมีตัวตนจริงไหมซึ่งบางคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับ
มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
แล้วเราก็ไม่มีเหตุอะไรที่ต้องสงสัยว่าเขาจะมาหลอก
แล้วใครจะไปคิดว่าคนนี้จะมาหลอกอะจริงไหมครับ
มันเป็นไปได้ยากมากนะครับทีนี้เนี่ย
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยสภาทนายความก็ต้องมีวิธีการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับ
อาจจะโดยการให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถตรวจสอบสถานะของทนายความได้นะครับ
โดยอาจจะมีเข้าไปในเว็บไซต์แล้วมีการป้อนข้อมูลที่อยู่ของผู้ที่อยากจะขอข้อมูล
นะครับเหตุจำเป็นอะไรแล้วทางทนายความเนี่ยก็ต้องสามารถให้เขาเนี่ยตรวจสอบได้
เป็นเรื่องปกติครับไอ้ที่ที่มาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ขึ้นศาลไม่เป็นทนายความนี่แหละครับทำตั๋วปงตั๋วปลอมนี่มันมีครับ
ไม่ใช่ไม่มีมี คือเมื่อคุณไม่ได้เป็นทนายความแล้วคุณมาว่าความเนี่ย
ปัญหามันก็เกิดขึ้นมาว่าการดำเนินการกระบวนพิจารณาเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ไง
นี่แหละมันจะทำยังไงก็ต้องให้ศาลเป็นคนวินิจฉัยแหละ อืม
นี่คือทนายตัวจริงเขาออกมาอธิบายแล้วจะต้องดูยังไงสังเกตยังไง
พอเช็คจริงในอินเทอร์เน็ตมันไม่มีหรอกแม่มันก็ต้องไปที่สภาทนายความแหละ
ไปขอคัดชื่อดูถูกต้องไหมล่ะ หรือเราก็ต้องอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆนะ ถูกค่ะ
อย่างแม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลอย่างเงี้ยแม่ใช้ทนายไง
ฉันมีทนายประจำตัวฉันอยู่แล้ว อยู่แล้ว เออ เออใช่แม่ก็มีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวปลอมนะแม่เนาะ
แต่ทนายที่ใช้อยู่ทนายจริงใช่ไหมคะ ทนายเป็นอาจารย์เลยล่ะ
อาจารย์สอนอยู่แบบว่า ที่ชอบเดินตามคุณแม่น่ะหนูจำได้
มีทนายประกบอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะมีประจำกันอยู่เนอะ
ใช่ หรือถ้าเกิดใครไม่มีก็ปรึกษาคุณแม่ได้นะ

ไม่แต่เวลาเราเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ย

ล่าสุดอยู่ในรูปเลยคุณลุงเนี่ยเขายกมือไหว้เลย
ขอให้กดได้โกต้าลอตเตอรี่เถอะ ลุง จ๋า โอ้ลุง เอ๋ย
ลุงเขาว่างั้นถึงแม้ฝนจะตกนะ น้ำจะท่วม
ในเขตเทศบาลเมืองเลยขนาดไหนก็แล้วแต่นะฮะ
เพื่อกำหนดขายในงวดต่อไปก็คือวันที่ สิบหก ที่จะถึงเนี่ยแหละ
แต่ประเด็นคือพอไปถึงปุ๊บมันกดไม่ออก อืม
คุณผู้ชมพอมันกดไม่ออกมาทำยังไงล่ะคนไทยคิดอะไรไม่ออก
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แน่นอนนะ ฮะเขาบอกเลยนะฮะค่ะ ทาง ใจนะ
คุณตาบัวลอยนี่นะคะเออจังหวัดเลยเนี่ย
ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคิวต้นๆ
คือเรามานอนรอเราได้ไปคิวต้นๆแล้วแน่นอนเรามีสิทธิ์ที่จะกดก่อนใคร
แต่พอถึงสิทธิ์กดปุ๊บ กดทั้ง สาม ตู้ ไม่ ออก
กดทั้งสามตู้ที่เรียงกันอะ กดไม่ออก กดไม่ ได้ เออ ไม่ ออก ค่ะ
ทำยังไงอะคุณตาบอกว่าไงมีวิธีเดียวแล้ว
ต้องยกมือไหว้มูเตรู ทั้งนอนเฝ้าก็แล้ว อืม
กดก็ไม่ออกตู้แรก ตู้ที่สองกดไม่ออกอีก อืม
ลุ้นตู้ที่สามตู้ที่สามก็กดไม่ออก
ซึ่งก็ ถามว่ากดได้ไหมสรุปก็กดไม่ ได้นะ ไม่ ได้
เพราะมันเสียน้ำมันท่วมไง แต่ตู้มันกดไม่ออก จ้ะ
สรุปว่าก็คือยังกดลอตเตอรี่ไม่ได้ ยังกดไม่ได้เลย ไม่ได้
แม่ค้าหรือประชาชนเขาบอกว่าแบบอยากให้จัดสรรให้แบบทั่วถึงหน่อย

เพราะตอนนี้มันไปกดตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วก็น้ำที่เลยท่วมหนักมากนะแม่

เนี่ยบางคนนะบนบานสารกล่าวเลยจ้ะ
ว่าขอให้ได้โควต้าขายลอตเตอรี่

ใช่แม่แต่ว่าตอนนี้ตู้ทั้งสามตู้เนี่ยมันกดไม่ได้มันเสีย
อัปเดตล่าสุดคือยังกดไม่ได้นะ
ยังไงก็กดไม่ได้ก็เขาบนแล้วนี่ไง บนก็ไม่ได้จ้ะต้องบนไหมแม่อย่างนี้ต้องบนไหม บนว่า
บาลเนี่ย เอองั้นต้องให้ทางฝ่ายรัฐบาลช่วยเนาะ

ไหว้ก็แล้ว นอนเฝ้าก็แล้ว

พอกดตู้ที่สองปุ๊บไม่เป็นไรมีตู้ที่สาม

ที่วัดริมน้ำวัดชะลอบางกรวยนนทบุรีในบ้านถึงเอวแล้วค่ะ
ฝากคุณมดดำช่วยบอกหน่อยไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดู

ที่วัดชะลอบางกรวยนนทบุรีบอกว่าน้ำถึงเอวแล้ว
ต้องฝากทางไทยรัฐนิวโชว์คงตอนคงจะแบบทางไทยรัฐคงจะได้ดู
แต่เดี๋ยวนี้น้ำท่วมปีนี้มันเงียบเนอะจะต้องแจ้งจากไหนอะไรยังไงเราไม่รู้เลยเนาะ
อย่างสมัยตอนปีห้าสี่เรารู้ว่าจะมีคนเข้าไปช่วยตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่ปีนี้ไม่มีเลย
มันเหมือนกระทันหันเนอะ คือ

แต่หนูว่าเจอภาวะเศรษฐกิจด้วยแล้วก็โควิดที่ผ่านพ้นมาด้วยแม่
อีกหนึ่งสุขลักษณะการเข้าห้องน้ำนี่เป็นห่วงนะ
น้ำท่วมไม่รู้จะปัสสาวะอุจจาระกันยังไงด้วย นะอันเนี้ย นะ
แต่ปีนี้เอาจริงมันก็ยังไม่ได้แรงเท่ากับปี

อันนี้แหละอย่างที่ผู้ว่าอัศวินเคยพูดอะ
น้ำรอการระบายจริงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะระบายเมื่อไหร่
มันจะระบายไปไหนได้แล้วมันก็จนเต็มไปหมดแล้วอะ

จริงในปีห้าสี่เราเจอน้ำเน่า
อย่า มาเติมเยอะไง ถูกต้องไหมล่ะแต่อันนี้ทำให้รู้ว่าไงรู้ไหมอย่าไปโทษใคร

ไม่แล้วสมมุติอย่างตอนนี้คือเราเห็นแล้วว่าสถานการณ์น้ำที่เชียงใหม่เยอะขนาดนี้
น้ำมันก็ต้องลงจากจากเหนือลงมาใต้ถูกไหมคะ

ก็จะต้องน้ำก็เต็มแล้วหลังจากภูมิพลก็ไปนครสวรรค์อะไรลงมาต่อ ก็ได้ไง ก็ถึงต้องระบายน้ำ
เตรียมการแล้วยังแม่ว่าแบบ ต้องพอกน้ำทิ้งอะ เขาเตรียมหมดแล้วเอางี้ในปี ห้าสี่ อธิบายให้ฟังอย่างเขาง่ายๆ ปี ห้าสี่
มันเต็มอย่างนี้ มันเต็มอยู่

เลยไม่มีการระบายออกมาทั้งปีไม่มีใครไม่มีใครระบายมาน้ำ
มาปุ๊บก็ท่วมปุ้งมันก็ออกมาหมดเลยแต่ปีเนี้ยตลอดทั้งปีเนี่ย
มันเป็นลานีย่ามันเป็นปรากฏการณ์ลานีย่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
ทางกรมอุตุก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคล่ะต้องพร่องน้ำออกมาเรื่อยๆ
เรื่อยถามว่ามันจะเกิดมหาอุทธกภัยอย่างปีห้าสี่อะ
โอกาสมีไหมมันน้อย แต่ถ้าปริมาณฝนอย่างเช่นอะ อืม
ที่คุณเจอกันอยู่เนี่ยปริมาณฝนมันออกมา เติมตลอด
เติมตลอดก็ไม่แน่ แต่วันนี้โชคดีเมื่อวันอะไรนะวัน อืม
วันจันทร์ฝนมันตกหนักน้ำมันท่วมแล้วเห็นไหม
แต่มันหยุดมาสองวันแล้วไง แต่ถ้าสมมุติวันนี้ขึ้นมาอีก อืม
เราก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า แต่บางพื้นที่ก็ตก
เป็นห่วงต่างจังหวัดมากกว่าว่าต่างจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ย
เป็นยังไงกันบ้าง โอ้แล้วเดี๋ยวจะหยุดอีกนะเดี๋ยวมีเนี่ย
เขาประกาศว่าจะมีวันหยุดอีกสามวันทีนี้คนที่ยังน้ำท่วมยังแก้ปัญหายังไม่
ก็ต้องอยู่กับน้ำท่วมอีกอย่างที่หนูบอกขับถ่ายอะไรเลย
จะวุ่นวายกันเข้าไปใหญ่ ใช่เพราะว่าเนี่ยค่ะ จริงอันนี้เรื่องจริง
เขาบอกว่าคอรมอเคาะแล้วนะวันหยุดราชการพิเศษถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะคะ
วันที่ สิบหกถึงสิบแปด นี้นะคะ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ช่วงประชุมเอเปกนะคะเขาบอกว่ามีสามจังหวัดที่จะต้องหยุดเนาะอ่ามา
นะคะการประชุมรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ สิบหกถึงสิบแปด
พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันหยุดราชการในกรณีพิเศษนะคะ จังหวัดมีดังต่อไปนี้ค่ะ
กรุงเทพนะคะจังหวัดนนท์แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จะปิดเนี่ยในช่วงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจนะคะเอเปกในครั้งที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยนะ
แล้วก็เป็นการประชุมที่เกี่ยวข้องตามที่กระทรวงการต่างประเทศเสนอเอาไว้นะคะ
อ่าผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเหลืออีกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ
เขาจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียแปซิฟิกแล้วนะหรือเรียกว่าเอเปกปี สองพันสอง เนี่ยนะคะ
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยการประชุมรอบนี้คิดว่าคาดว่านะ
จะมีประเทศสมาชิกทั้งสิ้นเนี่ย ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเข้าร่วมนะคะ
แล้วก็ตั้งความหวังเอาไว้ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาทางการค้าการลงทุนในตลาดการค้า
ที่มีขนาดใหญ่หนึ่งในสามของโลกจากจำนวนประชากรรวม สามพัน ล้านคน

สามจังหวัดกรุงเทพนนท์สมุทรปราการหยุดสามวัน
เขาจัดที่หอประชุมแห่งชาติ

ว่าตอนนี้น้ำเป็นยังไงบ้างสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้าง
เข้าชมเขาจัดที่หอประชุมแห่งชาติศิริกิจถูกไหมคะ อ่า

วันนี้มีคำถามคำถามหนึ่งที่ไปถามนายก

ว่าปรับคอรมอไหม
เพราะว่าคอรมอลเนี่ยว่างอยู่หลายที่เหมือนกัน

นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้คุณฟัง
แล้วก็แน่นอนวันนี้คุณปราบประดน ดาราปอปาฟอเล็กสามดี

เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาไล่เรียงยาวนะฮะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
แน่นอนฮะวันนี้อีกหนึ่งอย่างเราติดตามกันมาสำหรับดาราปอปา
อย่างที่บอกว่าโอเคล่ะกระทิงจริงแล้วกระทิงก็เดี๋ยวดีเอสไอก็จะเชิญตัวไปแล้ว
แต่กระทิงเนี่ยโดนเชิญตัวไปในฐานะพยาน
แต่คุณปราบตอนนั้นดาราปอปาปาคุณปราบเขาเคยออกมาปฏิเสธอยู่แล้วว่าเฮ้ยเขาไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกับอภิรักษ์นะ
แต่ ภรรยาของอภิรักษ์หลังจากที่เลิกกับคุณอภิรักษ์ไปปุ๊บมาเป็นแฟนเขาจริงไหมเขาไม่ปฏิเสธ
แล้วทุกวันนี้ภรรยาของคุณอภิรักษ์เนี่ยนะฮะก็คือเป็นแฟนของคุณปราบเนี่ยก็อยู่ในเรือนจำอยู่แล้ว เขาก็ยังไป เยี่ยมอยู่แล้วเขาก็ยังคุณปราบบอกเขาก็เดินทางไปเยี่ยม ไม่มีอะไรกัน เซตแรกที่ เข้าไป ค่ะ
ผมก็ทำหน้าที่ของผมก็คือ มารับทราบข้อกล่าวหาครับ แค่นี้ครับในในส่วนของตัวผมส่วนในรายละเอียดอื่นๆก็ ขอให้เป็นเรื่องที่ พอความจริงมันถูกพิสูจน์ออกมาแล้ว พี่ๆนักข่าวทุกคนก็จะได้ทราบ แน่นอนครับแล้วก็บอกว่าโอเคละแล้วก่อนหน้านี้คนที่โดนเรียกเนี่ยมีการเข้าไปพบกันแล้วสี่คนอีกสองคนเนี่ยเขาค่ะ

สวนพบว่ามีความเกี่ยวพันในเรื่องของทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ก็คือตอนนั้นเขาบอกว่ามีเกี่ยวกับเรื่องรถใช่ไหมรถ ซุปเปอร์คาร์ที่เป็นสิบสิบล้านนั่นน่ะ ใช่ไหมฮะจึงเรียนเชิญจึงเชิญมารับทราบข้อกล่าวหาฐาน ฟอกเงินซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มาตามนัดพร้อมกับให้การปฏิเสธโดย ดค่ะ แอสตันมาติน อืมี เอส ไอ เนี่ยจะส่งให้

ผู้ช่วยรัฐมนตรี เลขารัฐมนตรีก็บอกว่าอะถ้าสมมติกระทิงเนี่ยมีคนมาเรียกเออมามามา แจ้ง ความว่า เขาเสียหายจากกระทิงปุ๊บกระทิงเอง ก็ต้องเข้าสู่เหมือนดีเจแมนใบเตยเหมือนกัน ปรากฏว่าอะคนที่เขาไปแจ้งก็คือทนายรณรงค์ มามา มาแจ้งความ เข้าสู่เลย เลขาเป็นผู้ช่วยของทนายรณรงค์ อืมเข้าไปแจ้งความเพราะ ฉะนั้นกระทิงก็ต้องไปพิสูจน์ว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงนะฮะวันที่ต้องต้องต้องตามที่ ดี เอส ไอ ค่ะ
พอเขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะปลายเดือนตุลานะคุณผู้ชมนะ
เตรียมตัวหนาวเย็นกว่าทุกปีนะเหมือนที่แม่บอก
แล้วกรุงเทพเนี่ยหนาวสุดฟังดีๆนะจ๊ะ ไม่ผิดจ้ะ
องศา จะเกิดได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดูนะคะ โอ้ก็หนาวแล้ว

ถ้าสิบเจ็ดไม่
สักยี่สิบกว่ายังพอเป็นไปได้
หนูถ้าเกิด ยี่สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยเชื่อ
มีนะแม่สิบเก้ามีนะ แต่ถ้าจะหนาวแล้วก็อย่าท่วมนะ
ก็ไม่รู้ว่าว่าปลายเดือนตุลาน้ำจะไปหรือเปล่า แต่ ว่าปลายตุลาเนี่ยเข้าหนาวแน่นอน ไปหรือ ยัง ใช่
และหนาวกว่าทุกปีเหมือนที่แม่บอก เอาละ

บอกว่าให้ฉันบอกเอาเสื้อผ้ามาเตรียมเลย

แล้วไปเลย แล้วแม่รู้ไหมว่ากรมอุตุหรือว่าอะไรในข่าว
บอกว่าเตรียมซักเสื้อกันหนาว
ฉันเลยบอกว่าซักแล้วเอามาเก็บหรือเปล่าวะ

แต่เขาบอกว่านี่รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะ
รายงานเลยว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน

คาดว่าจะทำให้บางพื้นที่เริ่มมีอากาศเย็น
โดยลักษณะภูมิอากาศจะมีฝนตกลงมาก่อน

เอาง่ายลานีย่าคืออะไรมันเก็บความร้อน
ตอนนี้โอเคละคั่วโลกเหนือเนี่ยมันละลาย

นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกเนี่ยเขายังช็อกเลย
คือจากที่เราเคยคิดว่ามันน่าจะอยู่สักยี่สิบปีสามสิบปีปรากฏว่าปีเดียวเนี่ยมันสามารถอะไรพุทธ
เพราะฉะนั้นระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น เอาง่ายๆก็เกิดความร้อนเกิดขึ้นปุ๊บก็เอาไอเอาเอาน้ำจากทะเลเนี่ยขึ้นไป
เราก็เลยไม่เคยเจอปรากฏการณ์ว่าฝนมันตกขนาดนี้อันนั้นแหละคือเอาอธิบายง่าย
ไม่รู้ถูกหรือผิดแต่ก็คืออันนี้เท่าที่ตัวเองศึกษามา
สิ่งที่แม่พูดวิเคราะห์มีส่วนจริง
เขาบอกว่าเพราะว่าทำไมอากาศถึงหนาวเย็น
คุณผู้ชมฟังเลย เพราะว่ามันมีฝนตก
แล้วประชาชนทางสองภาคที่จะได้สัมผัสความหนาวเย็นก่อนเลยคือ
เหนือ อีสาน เออภาคเหนือและอีสานถูก ต้อง
ถูกต้องแม่อธิบายได้ถูกต้องเลยสามส่วนสี่ถูกน้ำเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเรา
จะสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ อืม
แล้วปีนี้คาดว่าประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวปลายเดือนตุลา
คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดกว่าทุกปีนะ ปีที่แล้วว่าหนาวสองวัน
ปีนี้จะหนาวกว่าแต่จะอยู่กี่วันไม่รู้ล่ะแต่เขาบอกยาวนานกว่านี่ไง
เขาบอกว่าจะหนาวถึงมกราเลย เอางี้เมื่อก่อนฉันไปหนองคายบึงกาฬ
ช่วงหน้าหนาวอะนะบทตอนลานีย่าเมื่อประมาณสักเกือบเจ็ดแปดปีที่แล้วนะ
ตอนที่เป็นปรากฏการณ์ลานีย่านะเชื่อไหมว่าตอนกลางวันเที่ยงอากาศยังหกเจ็ดองศาอยู่เลย
หนาวแบบหนาวแบบหนาวแบบหนาวจริงอะ
ใช่แล้วเย็นแล้วตรงนั้นอะ ก่อนหน้านั้นยังไม่เจริญพอคุณแม่ค่อยเปิด ปุ๊บโค้ง อืม
ทำร้านกาแฟ ทำโฮมสเตย์เขายังบอกเลย

แล้วสวยก็กลางน้ำอะมีหิน
เป็นสดือแม่น้ำโขงที่เขาบอกลึกที่สุดของแม่น้ำโขง
แบบว่าเอาพระอุปคุฎไปไว้ตรงนั้น
ที่แม่เขาไปทำมาไงแล้วมันหนาวแล้วไหมอันตรงนี้มันหนาวยังไงล่ะคะอันเต็มตัวแล้วเนี่ย
ก็น่าอีสานหนาวอยู่แล้วเหนือหนาวอยู่แล้ว
เหนืออีสานจะได้สัมผัสความหนาวเย็นก่อน
แล้วปีนี้ความหนาวเย็นจะยาวถึงเดือนกุมภา โอ้

เอาน้ำก่อนดีกว่าเอาน้ำให้มาหมด
เขาบอกว่าน้ำแบบคนบอกอุ้ยตุลา เกาหลีหนาวแล้ว

ถ้าเกิดเมื่อก่อนก่อนอุณหภูมิปกติเนี่ย
ก่อนที่จะออกพรรษามันจะเริ่มหนาวแล้วใช่ไหมแม่
แบบดูตุลาเนี่ยจะหนาวแล้วแต่เดี๋ยวนี้คือ มาแล้ว

ประเทศของเราโลกของเรามีน้ำเป็นสี่ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยสามในสี่เนี่ยเห็นไหม

ไม่แต่แม่ตอบได้เป๊ะไงตามคำ

สี่ปี ปีที่น้ำท่วมอะมันก็ไม่ได้หนาว อ๋อ
ที่คนคิดว่าอู้ปีนี้น้ำเยอะน้ำเยอะแล้วจะ
มันก็ไม่ได้หนาวลองย้อนกลับไปสิ
ใช่ เนี่ย เราก็ หรือ เราไม่ทันจะหนาว

แล้วอย่างกับปีนี้ทำมาหากินง่ายนะ
แม่ก็ว่าไปนะแล้วก็เจอโควิด

จะเอาอันนี้ออกได้อีกไม่กี่วันก็จะเอาออก

แล้ว ไม่แล้วหนาวแล้วนี่ล่ะโควิดมาไหมอะ
ต้องระวัง วันนี้โควิดเอาง่าย

ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังวันนี้

แล้วก็หน่วยงานบางหน่วยงานแล้วแต่กฎระเบียบ

มาจัดทีวีได้ ห้ามรังเกียจกันนะ ถ้าจะ
ใช่ เนี่ยคุณ หมอ บอกเลยเนี่ยคุณหมอนายแพทย์ธงชัย กีรติหัตหัตถยากรเนาะรักษาการแทนอธิบดีกรมการแพทย์ เออ บอกไว้ก่อนอ๋อแต่ยังไม่เป็นเนาะยังไม่เป็นแม่
ท่านบอกเลยนะคะเรื่องโควิด สิบเก้า นะมีความรุนแรงลดลงหนูว่ามันลดไหมล่ะ

ใช่แต่เขาบอกว่าผู้ป่วยที่มีอาการหนักส่วนใหญ่และทำให้เสียชีวิตเนี่ย
จะทำให้เขาเรียกว่าคนกลุ่มที่เป็นเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มเดิมนั่นก็คือผู้สูงอายุนะ
แล้วก็มีโรคประจำตัวนะแล้วก็มากกว่าครึ่งหนึ่งที่มีปัญหาที่เป็นและเป็นเยอะเนี่ยคือ
กลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน คุณหมอว่าอย่างนี้นะคะ อ่า ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้บอกว่าไม่ต้องตรวจทุกวันแล้วไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นแล้วนะคะ
แล้วก็คนที่แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสัมผัสสูงว่าสัมผัสคนเป็น
เช่นอะไรเช่นคนขายตั๋วขายบัตรขายน้ำขายของในตลาดต่างเนี่ย

ใช่ค่ะถือว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงเนอะ
เขาบอกว่าก็ไม่ต้องตรวจทุกวันแล้วนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณนะครั่นเนื้อครั่นตัวไอเจ็บคอนะคะ

คือให้รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับโรคเป็นไข้หวัด

ใช่ค่ะส่วนคำถามว่า
ถ้าเป็นแล้วต้องอยู่บ้านตลอดเวลาหรือไม่

ไม่งั้นก็พนักงานก็คือต้องหักเงินแล้วนะ
เป็นโควิดวันนี้คุณต้องคิดใหม่
เราเป็นโควิดปุ๊บเราหยุดงานได้สองอาทิตย์ถูกต้องไหม
ต่อไปนี้คุณไม่มีสิทธิ์หยุดแล้วนะฮะใช่

เขาบอกว่าให้ประเมินตัวเองเอาเองว่าจะหยุดหรือไม่หยุด

แต่ถ้าบริษัทหยุดเขาหักเงินเดือนแน่นอนครั้งเนี้ยอะก็ใช่ ไง ไม่ไม่

เพราะฉะนั้นคุณก็ใช้โคต้าวันหยุดน่ะ

กันง่ายสุดเว้นระยะ ห่าง คือคน ที่เป็นน่ะ รู้ตัวเนาะ

ก็ประเมินตัวเองว่าจะไปข้างนอก

แต่ในกรณีว่าตัวเองเกิดเป็นเยอะ
แล้วรู้สึกว่าเยอะแต่ว่าต้องไปคืออย่างที่หนูบอกหยุดงานไม่ได้
เขาบอกว่าให้ดูแลตัวเองให้เต็มที่เลยใส่หน้ากากสองชั้นล้างมือบ่อยอยู่ห่างคน
คืออย่างนี้คนที่ป่วยเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่เนี่ยความรู้สึกของแต่ละคนไม่เท่ากัน
บางคนเป็นแค่นี้แต่เขาไม่ไหวจริงเขารู้สึกว่าเขาเยอะแต่บางคนเป็นหนักแต่ว่าแข็งแรงไง
คือใจสู้ก็ยังไปไหวก็ให้ดูแลตัวเองแต่ถ้าตัวเองเป็นก็ให้ กักตัวเองให้เต็มที่
ปิดตัวเองอย่าให้แพร่ไปหาคนอื่นว่า ดูแลตัวเอง
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะ ถูกกินแล้ว ผอมเลยอะ คือหมายกินอะไรไม่ลง แม่ อืมกิน อะไรไม่ล
แต่ตอนนี้เป็นห่วงเพื่อนเก้งกวางละองค์ละมั่งเลย
ถูกต้องวันนี้คนถามกันเยอะว่างาน
เพราะว่า ไปรวมตัวกันได้หรือยังเพราะ ราตรีเนี่ย

ไหว้ในวัดแขกเนี่ยท่านออกมากันนะฮะ
ก็จะมีขบวนคนทรงพระแม่อุมาเทวี

เป็นการทรงของเทพฮินดูนะครับ
ก็จะมีขบวนทรงของแบบว่าพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ของพระขันทกุมารพระแม่กาลีพระแม่กาลีเนี่ยใครจะเชื่อว่าเรามีอุปสรรคเรามีความทุกข์อยู่ก็
พระแม่กาลีขจัดปัดเป่าหรือองค์พระพิคเนตเจ้าพระพิคเนตเจ้าก็คือพระแห่งความสำเร็จ
ขันทกุมารพระกิจสนะนะฮะพระแม่กัตตะวรายันซึ่งจริงแล้วขบวนใหญ่สุดเนี่ย
ก็จะมีของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระแม่ รัศมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับจ พระแม่อุมา
จริงแล้วเขาก็บอกว่าการการการทำครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการของของจีนในเทศกาลเข้ากินเจเนี่ย
เขาก็จะมีทรงเจ้าแม่กวนอิมทรงนู่นทรงนี้ที่มอยเราเล่าให้ฟังอะนะฮะแต่ขณะเดียวกันของวัดแขก
เขาก็จะมีของเขาเหมือนกัน ก็คือวันนี้ออกเจใช่ไหมล่ะ
โมง เมื่อคืนพี่กลับบ้านไปแถวศาลเจ้านาจาก็ตึงแช่แบบ ที่ไหนที่ไหน
ที่เอ่ออ่างศิลาใช่งานใหญ่ พี่กลับไปบางแสนทุกวัน
ไปเช้าเย็นกลับ แล้วเช้าก็มาทำงานกรุงเทพ มากรุงเทพ
ไม่ยากแล้วขึ้นบุรพาวิถีมาง่ายเลยค่ะ
ไม่ไม่ไกลไม่อะไรแบบไม่ได้เสีย เวลามากแม่ ขยันจริง
ไม่กลับไม่ได้ค่ะแมวออกลูกที่บ้านสี่ตัว

ซึ่งเอาจริงแล้วงานนวราตรีเนี่ยคนถามว่าทำอะไรกันเขาบอกว่า
คือเป็นเทศกาลที่อุทิศเพื่อสักการะบูชาประจำปี
เวลาไปกับเพื่อนตุ๊ดเพื่อนเก้งกับแม่เขาก็ไปอยู่กันเต็มนะ

ไง แต่ละคนไม่ที่เคยเห็นเจ้าประจำที่ที่เคยเห็นทุกปีคือคุณกระแตอาสยาม

ร้านยำห้วยขวางก็ไปเนี่ย ไปนางไปกันหมดเลยตอนเนี้ย

เขาเชื่อว่าตัวเองส่วนใหญ่ก็จะบูชาพระแม่
คือจริงแล้วเนี่ยในภาษาสันสกิจเนี่ย
ในช่วงเก้าคืนนี้ก็คือตั้งแต่เราเริ่มจริง
แต่รู้สึกจะเป็นยี่สิบห้ากันยายน

ซึ่งเขาจะเป็นวันสำคัญที่สุดในเทศกาลคือการเฉลิมฉลอง
จริงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย

ของทางภูเก็ตเนี่ยเขาก็จะมีการทรงทรงทรง
ม้าทรงเจ้าแม่กวน ที่เขาแทงปากอะไรกันอย่างเงี้ย ใช่รับเคราะห์แทนเขาบอกอย่างนี้
ก็บอกเชื่อว่าการบูชาเนี่ย
เขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะลงมาบนโลก
แล้วก็เรียกได้ว่าการแห่เนี่ย
ก็เหมือนแบบล้างเคาะล้างทุกข์ล้างโศกอะไรอย่างนี้เขาเชื่อกันอย่างนี้นะ
เขาก็เลยแบบมีการบูชากันโดยคืนนี้

เดี๋ยวพี่มดดำมีแม่คุณแม่เขามีประชุมอีกต่างหากนะ

เพราะว่าแต่ละคนเขามีโต๊ะนะโต๊ะบูชาแม่
นี่ไงโต๊ะคุณแม่สิถ้าเกิดเองจะไปให้ไป

มีเพื่อนโต๊ะเพื่อนก็มีเพราะว่าชุดอลังการมากแม่

ก็นั่นแหละก็เลยบอกว่าเห็นบอกว่ามีเราสมมุติเราศรัทธาในองค์พระแม่

แล้วหลายคนไปแล้วเขากลับมาเขาปังมากนะ
เออ เขามีห้องเลยใช่ไหมแม่ที่เขาสร้างบ้านใหม่ที่เขาบอกแม่

โอ้โหกระแตเอาเงินมาซื้อโฆษณาฉันแพงๆนะเธอ อืม
แล้วเขาขายดีนะลิฟต์เขาใช่ไหม
แฟนนางคือแดนเซอร์ใช่ไหม
แฟนนางที่หล่อๆฉันแบบมีอยู่วันนึงฉันสงสัยว่าแฟนกระแตคือแดนเซอร์แน่นอน มี อยู่คน อ๋อไม่ใช่แดนเซอร์เหรอเธอ อุ๊ย แฟนเขาเป็นนักธุรกิจแม่ ไม่ใช่อันนั้นเพื่อนเก้งแม่ใช่ คนนั้นเป็นเพื่อนเก้งอุ๊ยที่ผมยาวๆอะนะ
เขามีเพื่อนเก้น ก็ฉันถามนางแต่ฉันชอบคนนี้บอกแม่ แฟนหนูก็อยู่แกแถวเนี้ยแหละ

แล้วมีน้องนี่อีกคนนึง ผู้ชาย นะ อุ้ย ทำไมหน้ามดดำมีหวังขึ้นมาเลยอะ ไม่ใช่ฉันงงอะก็ นางไม่ยอม ตอบไงตัวสูงสูงอะไรที่ผมยาวๆอะนะ น้อง เขา น้อง เขาหล่อหุ่นแซ่บมาก ไม่รู้ว่าผมยาวหรือผมสั้นตอนนี้ต้องแม่แม่ต้องไปดูหน้าเขาอะ เออ โทรไปเลย ไม่แต่มาเดี๋ยวแต่มา
นางมาออกรายการแฉนางปุ๊บปังเลยอะ อืม เหรอ อะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
นี่เป็นยังไงแต่ละคนก็ตั้งซุ้มกันใหญ่เลยนะแองจี้เนาะ
ถนนศรีลมครับช่วงเที่ยงตามถนนฝั่งวัดแขกมีซุ้มและตกแต่งเทว
ฉันบอกเธอแล้วไงเต็มไปหมดเธอ เขาอยู่กันแล้วนะนี่เขาเริ่มพิธีกันแล้ว
งี้ดีกว่ามีช่างแต่งหน้าทำผมมาแต่งหน้าทำผมให้เรานี่ก็บุญแล้วเธอ
ตายนางไปกันหมดแล้วเธอสแตนบายเต็มไปหมดเลย แล้วแต่งหน้ารอแล้วไง
แล้ววันนี้ร้านยำไม่ต้องไปกินเพราะกระเทยไม่ได้ทำเองเธอ
ไปอยู่นู่นกันหมดแล้ว อืม ลูกน้องทำละ
เพราะว่าเธอไปยืนเต้นยืนรำเขาจัดตัดโต๊ะสวยงามไง
เสร็จแล้วเขาก็จะมีปลาพร้าวไงแม่ตอน สุดท้าย เสร็จแล้ว ใช่ตอน สุดท้ายไงอ๋อปลามะพร้าว กัน ด้วย
ที่ปลามะพร้าวกันก็คือเป็นการส่งเทพสะดอก มีเก้าขบวนแม่
ขบวนสุดท้ายจะเป็น ไม่ขบวนที่ในรถเวลา อุ้ยไม่เคยเห็นเลยอยากไป
เวลาขบวนเทพผ่าน ที่เขาจะแจกอันนั้นไงขนมแจกสี
แจกอะไรต่างๆ แจกของบนรถที่เขาแห่กัน

โอ เอ็ม จี Oh my girl นางโสดตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม นาง โสดยัง

ทั้งพี่ทั้งน้องเลย โสดทั้งพี่ทั้งน้องคือประเด็นน่ะเวลาเขาถามอะ
เขาก็ถามปกติแหละนักข่าวถามสารทุกข์สุขดิบนั่นนู่นนี่
ไปถามว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้โสดมะ
เตะปักเลย ค่ะ โสดค่ะ ความ เออโฮะ คนก็โฮะเลย
พอนักข่าวเฮ้อแล้วนักข่าวถามต่อเลยจ้ะ เออ
โสดแล้วเป็นยังไงอะมันเกิดจากไงมือที่สามสี่ห้าค่ะ เออ
พูดเลย พูดเลยมือที่มือที่สามสี่ห้าจากฝั่งผู้ชายค่ะ นางพูดเองเลย
ข้างในมันเหมือนล้นออกมาแล้วมือที่สามเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันด้วยค่ะ
ใครอะ คนใกล้ ตัวหนูเป็นคน ใกล้ตัว เป็นคนใกล้ตัวเป็นน้องที่เคยรักกันด้วยค่ะ
อย่างนี้เลย พอพูดอย่างนี้ชาวเน็ตก็ทำไมรู้ไหมทำงาน
เพราะว่าวันนี้เนี่ยทวิตเจ็ดแสนกว่าทวิตแล้วยังเป็นอันดับใน
เป็นใคร แล้วก็บอกผู้หญิงเป็นใคร ทวิตเตอร์อยู่เลย ผู้หญิงคนนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาพูดว่ากันนะ
แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมน้องนิ้งชัญญา นี่
เดี๋ยวเอาขึ้นซิ คนไปขูดภาพไง เออหวยได้ไปออกที่น้องนิ้งชัญญาน่ะ คนก็ไปขุดภาพ
นะคะอันนี้คุณพลอยไม่ใช่ แฟนนางอดีตแฟนคือคุณทู อันนี้แฟนนางเนาะ
ศรีราชเนี่ยนะคะ ล่าสุดอย่างที่บอกไอ้เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้นี่
คนนี้แม่ที่มีใครข่าวกับน้องไบรท์ไง จีที่ไหนเจอที่ เคยเจอนี่
ไหน ที่ หมายถึงว่าเขาอยู่ที่ตึกป่ะ ก็ไม่รู้ อยู่แถวนั้น
เขาดูแถว เขาก็เหมือนเขาก็จะทำงาน อ๋อที่บอกว่าหน้าเหมือนไบรท์นะ
นิ้งอะเขามีงานเปิดตัวหนังด้วยนะ นักข่าวจะไปถามวันนี้เลย ก็นั่น
ก็เนี่ยรอ เออว่ายังไง แต่ล่าสุดน่ะไม่ต้องรอนาน โอ๊ยตาย
หนุ่มทูเนี่ยนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า
วัสดีครับผมทูศิราช อยากจะบอกกับทุกคนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดระหว่างผมกับพี่พลอย
ผมขอยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงตามที่พลอยได้สัมภาษณ์ครับ เขายอมรับ
ยอมรับมีมือที่สามจริง ใช่ เรื่องจริงทั้งหมด โอ้โห
และผมผิดเองทุกอย่างโดยไม่มีข้อแก้ตัวใด
ผมขอโทษทุกๆคนที่คาดหวังในตัวผม โดยเฉพาะพี่พลอยหอวัง
หลังจากที่ผมทำให้เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นและทำลงไป
ผมเป็นคนเลือกที่จะเดินไปบอกพี่พลอยด้วยตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดมาหลายเดือนแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว ไม่ได้มีใครอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
และเรื่องสุดท้ายที่อยากจะขอร้องทุกคนคือ
ผมไม่อยากให้ดึงเอาเพื่อนผู้ชายมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่ผมได้ทำตัวเองทั้งนั้น
ขอบคุณสำหรับสิ่งดีทุกอย่างและขอโทษกับสิ่งแย่ที่ได้ทำลงไป

พอด้านไปขุดรูปเป็นน้องนิ้งชัญญาเนี่ย
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว เหมือนเหมือนเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอือหือ
มาลงมามาลงแคปชั่นว่า โอ๊ย มาพิมพ์คำว่าโอ๊ย
แต่ไม่รู้โอยนั่นหมายความว่าอย่างไร เออ
กดเลย อืมอ่านตามข่าว

เพราะว่าในทวิตเตอร์เธอไปอ่านในทวิตเตอร์เลย

แม่นี่เรื่องจริง เรื่องการเมืองเหรอเรื่องอะไรประเด็นให้แม่เลย
แต่เรื่องเผือกเรื่องดาราขอหนูเถอะ
จริงมาก แล้วนางกินกันเหรอ ดารานางงามมูอะ คือเออหนูอะไม่รู้ว่าเขากินกัน

หมายถึงว่าคุณพลอยกับคุณทูเนี่ยเขาคบกันมา
แต่ตอนนี้นักข่าวไปถามเขาเลิกกันแล้ว

มือที่สาม ใช่ ก็คือเอาตรงรักครั้งนี้จบลงเพราะมีคนเข้ามาแทรก
จบไม่ดี เขาพูดอย่างนี้ แล้ว แล้วก็นักข่าวถามว่า เออจบ ไม่ดี เขา

เอาเลยค่ะ เอาเลย ค่ะอย่างเงี้ย เลย ตามสไตล์นาง ค่ะตามสบายแล้วค่ะเชิญ เลยค่ะอย่าง เงี้ย
อะฟังเสียงนิดนึงอะฟัง ดู acting เมื่อวาน เอาไป ฟังเสียง ไม่ใช่ว่าเอาไปดูสิอะ

ไม่ดีค่ะในวันนี้ก็เลิกลากันไปแล้วค่ะ
มันมีมือที่สามที่สี่ห้าสามแล้วกันจบที่สาม
มันเป็น เพื่อนเป็นน้องที่รู้จักกัน
มันเป็นคนในวงการมันเป็นน้องสาวอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องมันไม่ไหวแล้ว
จุกค่ะ จุกแต่ว่าคือพอไม่อยากพูดถึงแล้ว
อยากให้พูดถึงแค่นี้พอต้องกลับมารักตัวเองเยอะค่ะ

เปิดสิ โสดแล้วแบบ

โสดแล้วจีบได้แม่ มีใครรู้จัก มั้ย แล้วจีบ ได้ เดี๋ยวก่อน

ที่เขาบอกว่าหน้าเหมือนไบร์ทอะไรตอนนั้นที่เขาบอกว่าไปถ่ายคู่กับไบร์ท

ไม่ใช่นี่ ภาพอะไรจับมือภาพสื่อถึงอะไรกัน
ก็วันนี้แหละเขาจะไปถามสองเรื่องนี้เลยทีเดียวนักข่าวบอก
แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่าไง

เพราะว่าสองคนนี้เขาพูดตรงไปแล้วนี่

คือน้องก็วินาทีนี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่

ชีวิตแบบพลิกพลิกไปเลย
พลิกไปเลยจากแบบว่าตอนนี้พรีเซนเตอร์ทั้งหมดยี่สิบหกแบรนด์
โอ้โห ถือว่าฮอตมาก ๆ จริง ๆ นะ

คนที่มองจำโยชิได้ไหมโยชิที่ทำครีมอะ
เป็นคนเอาไบท์คนแรกตั้งแต่เออใช่ไหม
ตอนแรกอะ ก่อนที่ขั้นกูจะขั้นกูจะ

โยชิก็คือศิลปินนะแม่ โยชิเขาก็เป็นนักร้องมาก่อน ซีควินนั่น นั่นแหละ แล้วเขาบอกที่บอกตอนนั้นที่เขาเรียกเรียกเรียกเรียกไบรท์มาเข้าห้องเย็นอะก็แบบเหมือนพิธาก็เรียกว่าเอ้ยไหนลองเล่าความจริงสิฟอร์เหลืองฟอเล็กเป็นยังไงอะเขาพูดว่า
ไม่ดังอะผมยังไม่รู้เลยที่บ้านผมจะเอาเงินที่ไหน อืม อืม นะ นะ อืม

เขาไปซื้อบ้านซื้ออะไรแล้วเนาะซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว

ไม่เหลือแม่ต้องลงทะเบียนค่ะ
ดิฉันอยู่ตึกค่ะแล้วรุ่นน้องอยากได้มากของที่ระลึก
ฮันกู่ต้องลงทะเบียนก่อนถึงจะซื้อได้

ไม่ได้ได้เลยนะอ๋ออยู่มาซื้อของ ทะเบียนนะ

ทุกอย่างรอ คิวหมดเท่านั้น แหละปีหน้าแม่ขอซื้อพื้นที่ตรงตึก

ไม่อีกนิดนึงอย่างฉันต้องรีบรับเธอ
เพราะอีกหน่อยพระอ้อมผู้ใหญ่เอ่ย

ก็พูดเกินไป มันก็จะเข้าแล้วไงเธอ

เธอรู้ไหมว่าฉันจะแฉทุกวันนี้สามเบรกอะ
แม่หน้าคุณแม่ตั้งแต่ออกตั้งแต่เบรกแรกกันเบรกสามเลย
ใช่เพราะหลังจากนี้ต้องรีบรับแล้ว

กระดูกกระเดี้ยวอะไรอย่างเงี้ย

ฉันรับของดีสวยก่อนถูกไหม

หนูกินรส original อร่อยอืม

อยากลองอันเผ็ด แต่ถ้าแม่ชอบเผ็ดนะ

เล่าเรื่องน้องเบเบ้หน่อยเลิศเชิดเนาะ

ล่าสุดเบเบ้บอกว่าอย่างนี้ค่ะโพสต์ภาพโพสต์ภาพนะคะ
ตลอดกินอาหารพร้อมระบุแคปชั่นว่า

นี่เขาบอกฟุตบาทของที่นั่นเนี่ยนะคะ

ลุงแมคโนเลียเนี่ย อย่างพวกเรายัดไงเธอ

แต่อย่างฉัน นางกินฉันเคยเห็นนางกินวันที่นางมารายการ

ไม่หรอกแม่พอเวลาคนที่เราออกกำลังกายแล้วใช่ไหม

เขาเรียกว่ามันก็จะเป็นทำให้มีวินัยแหละ
แต่ข้อดีก็คือเขารับผิดชอบตัวเองไง อืม
เขาแบบทำเป็นวินัยมากนะคะ
แต่จริงถ้าออกกำลังกายแล้วก็ไม่อ้วนเนี่ยกินไม่อ้วนเนี่ย

ไม่พ้นผอมยังไง นางผอมนางผอม

ใช่นางก็บอกเธอเธอต้องไปทำนะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนแก่ ใช่

เขาเรียกว่าโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคไง
เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเรากินอะไรเข้าไปนะ
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ก่อนขอรบทรงชาติครับ

ไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา